ตกปลากันนะครับก็ตกปลากันเฮ้ยเฮ้ยของเรานะ

เฮ้ยแล้วตวัดเบ็ดเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเบ็ดเนี่ยนะมันมีเงี่ยง

ทำยังไงล่ะทีนี้นี่คือในสวนสาธารณะโขดปอตะบนเนินพระอำเภอเมืองระยองฮะ
กู้ภัยสว่างพรกุศลระยอง
เข้าช่วยเหลือเด็กชายสหวัดอายุสิบสองขวบ
เพื่อนคนเจ็บเล่าบอกว่าปกติผมก็มาตกปลากันตรงนี้ทุกวันแหละพี่นะ

ก่อนเกิดเหตุนะครับเหมือนปลามันฮุบเบ็ดผมน่ะ
ผมตะวัดเลยพี่นะครับทั้งเร็วทั้งแรง

ลมพัดปั๊บโอ้โหเบ็ดมันเหวี่ยงเข้าหัวเพื่อน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ

พาเด็กไปส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับ

น้องหนูอย่าดึงออกเองเด็ดขาดนะลูกนะ
มันมีเงี่ยงนะดึงออกปั๊บนะครับ